เรื่องของการแก้ไขปัญหาทีวีดิจิทัลกันก่อนนะครับ
หลังจากที่คอสชเขาใช้อำนาจตามมาตรา
ซึ่งก็เป็นการออกมาแก้ไขปัญหานี้
ล่าสุดติ๋มทีวีภูก็มีการยื่นขอใช้สิทธิ์นี้แล้วนะครับ

ที่การคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับบอกว่านางพันธิพาสกุลชัยครับ
หรือว่าติ๋มทีวีภูประธานกรรมการบริษัทไทยทีวี
ได้ยื่นหนังสือถึงกศธชครับเพื่อสอบถามรายละเอียดว่า
ช่องไทยทีวีและช่องโลก้านั้นสามารถเข้าสู่มาตรการแก้ไขปัญหาการประกอบ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง
ภายใต้คำสั่งของคอสชได้หรือไม่
โดยเลขาธิการกศธชได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานกศธช.
ไปดำเนินการพิจารณาถึงรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆโดยคาดว่าจะส่งหนังสือตอบกลับได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ขณะที่ล่าสุดยังไม่มีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลช่องใดไปยื่นใช้สิทธิ์เพิ่มเติมตามคำสั่งของคอสช.
นายถากรก็คาดว่าจะมีผู้ไปยื่นใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
สำหรับมาตรการแก้ไขปัญหาทีวีดิจิทัลตามคำสั่งคอสชมาตรา สี่สิบสี่ ประกอบไปด้วย
เปิดให้ผู้ประกอบการสามารถคืนใบอนุญาตประกอบกิจการได้
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลไม่ต้องชำระค่าประมูลงวดที่ ห้า และงวดที่ หก รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท
แล้วก็ออกเงินค่าเช่าโครงข่ายหรือว่ามักให้จนกว่าจะหมดอายุใบอนุญาตนะครับ